จากกรณีที่เกี่ยวเนื่องกับครูบาบุญชุ่มเนี่ยนะคะแล้วก็เข้ามาทำพิธีที่บริเวณถ้ำหลวงจังหวัดเชียงรายถึงสองครั้งเนี่ยนะคะ
ส่วนที่มาที่ไปก็คือมีผู้หญิงคนหนึ่งฝันว่าต้องเป็นครูบาบุญชุ่มเท่านั้น
เข้ามาสวดมนต์เพื่อทำพิธีปลดปล่อยเจ้านางดอยนางนอน
เจ้านางจึงจะปล่อยให้เจอน้องทั้งสิบสามคน
คนที่ฝันเรื่องนี้เราสืบมาสืบไปไปเจอแล้วก็คือนางสาวนัทธนุษย์ประเสริฐทอง

ช่วงนี้เราอยู่ในสายกับคุณนัทธนุษย์แล้วนะคะ
เราจะมาพูดคุยย้อนถึงความฝันกันหน่อยนะคะ

คุณนัทธนุษย์คะถามก่อนเรื่องของเมื่อคืนที่ผ่านมา
ได้ติดตามข่าวในช่วงเวลาที่เจอไหมคะ
ติดตามอยู่ค่ะ ค่ะ ช่วง
ช่วงเวลานั้นตอนนั้นทำอะไรอยู่คะ?

เปล่าค่ะตอนที่มีข่าวดีเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ

ลุ้นว่าทำไมหาเด็กไม่เจออะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็
ครูบาอยู่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้างั้นเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าคืนนะ
วันที่ฝันเนี่ยฝันว่ายังไงบ้าง
พี่ก็ฝันเห็นผู้หญิงผมยาวอะค่ะ ผู้หญิงผมยาวถึงถึงเข่าค่ะนั่งใส่ข้อเท้าเนี่ยใส่ข้างเดียว

ขอช่วยช่วยหน่อยเรียกแล้วร่ำให้
พี่ก็บอกพี่ก็ฝันว่าขอให้ช่วยไปบอกคนชื่อชื่อชุ่ม
ซึ่งเป็นพระอยู่ทางเหนือพี่ก็ไม่รู้แถวจะชุ่มไหน
พี่ก็เลยฝันยาวเหมือนกันนะคะว่า
ขอให้ช่วยมามาปลดปล่อยมามาหานางหน่อย
ค่ะ ถ้าถ้าไม่อ่า
แล้วจะให้เจอสิบสามคนที่หายไปอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็นางก็ให้เห็นว่าตรงที่นางยืนแล้วก็กางแขนออกเนี่ย
มันเป็น หินย้อยเหมือนเป็นเหมือนม่านน้ำอะค่ะรูปม่านน้ำอะค่ะที่ลงมาค่ะ
เห็นตำแหน่งในถ้ำตรงนั้นนะคะ
ค่ะคุณนัทธนุษย์คะทีนี้ตอนที่ในฝัน
ผู้หญิงที่ผมยาวมาบอกว่าต้องให้คนชื่อชุ่มมาปลดปล่อย
แล้วคุณนัทธนุษย์บอกว่าไม่รู้ด้วยซ้ำ
จะไปบอกใครว่าที่ชื่อชุ่มทีนี้
ทำยังไงถึงไปรู้อะคะว่าต้องเป็นครูบาบุญชุ่ม
เป็นพระพี่ก็นั่งนั่งอยู่ตั้งนานแล้วพี่ก็ไปเที่ยวไปกิน
พี่ก็น่าเกลียดก็ไม่เป็นไรเนี่ยเราฝัน
แล้วก็น่าจะเล่ามันไม่เสียหายกับใครหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
พระที่ชื่อบุญชุ่มเนี่ยที่อยู่ทางเหนือเนี่ยค่ะ
คือคือใครบางทีมันก็เด้งพระ
พระครูบาบุญชุ่มใช่ไหมขึ้นมา ค่ะ
แล้วพี่ก็แท็กรูปท่านตรงตรงในที่เสิร์ชหาล่ะค่ะ ค่ะ
อันนี้คือพอค่ะเชิญต่อเลยค่ะ
แล้วพี่ก็เล่าเล่าก็เลยก็เล่าความฝันที่พี่เห็นในใน
มันเห็นชัดมากนะคะตีสามพอดีอะค่ะ
ไม่ค่ะพี่ก็หลับต่อแล้วก็พี่ก็มานั่ง
เห็นเวลาโพสต์ที่เขาโพสต์จนเย็นแล้วค่ะ
พี่มานั่งพี่ก็ไม่สนใจละ
แต่ว่าก็ยังติดตามลุ้นดูว่าเด็กจะปลอดภัยไหมไปไหน
พี่ก็มานั่งนึกถึงเสียงร้องโหยโหยให้ของผู้หญิง
ในหูพี่เนี่ยมันก็กล้องอยู่อยู่อย่างนี้พี่ก็เลย
ไม่สบายใจแบบพี่อยู่ไม่ได้เลย
ตอนเสียงร้องที่เขาขอให้ช่วยเหลือ
เขาบอกชื่อชื่อชื่อเจ้าชื่อชื่อน้อยกินคำอย่างเงี้ย
เขามีขอเถอะเพราะว่าไอ้แกเนี่ยแล้วก็แบบ
ขอขอขอให้ช่วยไปบอกทีให้มาโปรดนาง ก็อืม
ก็เสียงกล้องที่เขาร้องไห้นะ

ก็เลยจะทำยังไงนั่งอยู่บ้านคน

ก็กลัวผีนะอ่า
ก็บอกว่าเอาเถอะถ้าหากว่าเรื่องนี้
จริงไม่จริงก็ไม่รู้แหละพี่ก็ฝันอย่างนี้นะคะ พี่ก็ เลยตัดสินใจเล่าลงในเฟซบุ๊กส่วนตัวพี่แต่คนเขาก็เอาไปแชร์อ่ากันเองนะคะพี่ไม่ได้เอาไปลง ไปที่สาธารณะที่อื่นเลยอะค่ะ ค่ะ อืมอืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะคุณนัทธนุษย์คะทีนี้ตอนที่ตัดสินใจว่าจะแชร์เรื่องนี้

เพราะปกติเนี่ยพี่ก็จะโพสต์เรื่องของร้านอาหารของพี่นี่แหละ

อ่าแต่พี่ก็กลัวเหมือนกันว่าเออเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราอายุตั้งห้าสิบสามแล้วอ่า
เจ้าทรงอะไรทั้งหลายหรือเปล่าพี่ก็คิดเหมือนกันค่ะ ค่ะแต่ว่าต้นที่ว่ ค่ะค่ะ
มันมันไม่สบายใจอะมันเหมือนกับว่าฝันมันชัดเกินไปในในชีวิตพี่เนี่ยนะ
พี่ก็เลยตัดสินใจเป็นไงเป็น
ก็เล่าความฝันไปในเฟซบุ๊คส่วน
ตัวค่ะไม่ได้เอาไปลงที่อื่นค่ะค่ะก็ตามที่ฝันเห็นนั่นแหละค่ะผู้หญิงผมยาวเขาบอกชื่อชื่อน้อยกลิ่นค
แล้วก็ หน้าตาแต่งตัวเขาเนี่ยและที่อยู่ที่เขาให้พี่เห็นเนี่ยมันชัดมาก ค่ะ ค่ะ
แล้วจากความฝันที่คุณนัทธนุษย์ฝันไปจนสุดท้ายเนี่ยมีคนติดต่อครูบาบุญชุ่มไปทำพิธี
จนถึงวันที่เจอทั้งสิบสามคนจริงตอนนี้
ที่ไม่มีส่วนรับรู้ในการที่ท่านจะมาหรือไม่มาเลยอะค่ะ
แต่ว่ามันมันมีคนเอาไปแชร์ต่อแล้วมันถึงหูท่านยังไงหรือเรื่องอะไรที่ท่านมานี่พี่ไม่รู้อะค่ะ
พี่ก็นั่งขาย ขายอาหารอยู่ที่เลยที่ที่อำเภอเชียงดาวอะค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอท่านมาพี่ก็ยังบอกอ๋อคนนี้เหรอโอ้ขนลุกสู้เลยว่าเออคนนี้มาจริง
ค่ะก็ขอบคุณคุณนัทธนุษย์ด้วยนะคะ
สำหรับเรื่องที่มาเล่าให้เราฟังคุณนัทธนุษยืนยันว่า
ก่อนหน้านี้ก็ไม่รู้จักครูบาบุญชุ่มมาก่อน

ตอนแรกก็คิดอยู่เหมือนกันว่าจะลงหรือเปล่า
เพราะว่าปกติในเฟซบุ๊กตัวเองลงแต่เรื่องของร้านอาหาร
ก็รู้แหละว่าลงไปโดนกระแสตีกลับแน่นอนแต่ก็อะ
ตัดสินใจ คือต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะคะ
อย่างที่เราบอกไปว่าเรื่องปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่เนี่ย

เรื่องนั้นชื่นชมกันแน่นอนเพราะว่าเห็นชัดเจน
แต่เรื่องของความเชื่อเนี่ยก็เป็นเรื่องที่หล่อเลี้ยงจิตใจ
แล้วก็เยียวยาจิตใจครอบครัวแล้วก็ญาติที่อยู่หน้าถ้ำณเวลานั้น

ทยาศาสตร์แรงกายแรงใจศัยศาสตร์
คืออะไรก็เอามาหมดแล้วตอนนั้นขอแค่เพียงว่าเจอทั้งสิบสามคน
เพราะฉะนั้นที่เรานำเสนอมาเนี่ยก็คือนำเสนอทั้งสองมุม

ด้านหนึ่งเห็นชัดอีกด้านหนึ่งก็เป็นเรื่องของหล่อเลี้ยงจิตใจ